บาทยาโมแต่เล็กจนโตเห็นยาตระหงาน
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม เอาล่ะ
จะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ โอ้โห ชัดแจ๋วชัดเจนมากคุณครับ มาชัดแจ๋วนะครับ

ได้ครับ
ขอบคุณครับ

เด็กผู้หญิง อายุแค่สิบสามเท่านั้นครับ

คุณครูคะคุณแม่คะครอบครัวคะ

เพลงอะไรขึ้นมาร้องไม่ผิดเลย

กราบเท้าย่าโมสุนารีราชศรีมา

ตอนสมัครตั้งเป้าเนี่ยทุกคนรู้แล้วว่าต้องมีตั้งเป้าว่าแสน
แต่ในใจเนี่ยคิดประมาณไหน
สงสัยเราจะกี่เพลง
ก็สักสองสามเพลงสองสามเพลง

ในเมื่อคุณครูเป็นคนสอนร้องเพลงทำให้ร้องมาได้ห้าเพลง
ว่าคุณครูก็น่าจะร้องเพลงได้ค่ะ
ถ้าครูไม่มีวิชาอาคมที่แก่กล้า
กว่าขวัญเขาคงมาไม่ได้ถึงครึ่งทางโดยที่ไม่ใช้ตัวช่วยหรอกค่ะ

ได้เวลาคุณครูเฉิดฉายแล้วค่ะ

การที่จะมาร้องเพลงในรายการของเราคุณครูก็ทราบดีว่าต้องสมัครมาก่อน

ดูคุณครูร่ำรวยเกินไปนะคะ
แล้วก็ไม่ตกอยู่ในสภาวะลำบากด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสพิเศษสำหรับคุณครูนะคะ
อยากให้คุณครูได้ร้องเพลงสักหนึ่งเพลงขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ ครับ
น้องขวัญ
เขาก็ได้คุณครูที่
อยากให้คุณครูขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็คือเราอยากใช้คุณครูเนี่ยร้องปิดรายการของเราเลย
เพราะว่าตอนนี้เวลาหมดน้องขวัญเนี่ยได้พัก นะฮะอาจจะต้องกลับไปเชียงรายแล้วแล้วกลับมาก อีกหนึ่งรอบ นะครับ ลับมากันอีกที ค่ะ
เพราะว่ายังร้องไม่ผิดและยังไม่หยุด ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับได้แปดหมื่นบาท
เพลงหน้าเพลงที่หกนะฮะหนึ่งแสนบาท กลับมาติดตามนะฮะน้องขวัญคนนี้ได้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวหน้านะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้แล้วจบเรามีอะไรอีกฮะ
คุณครูซึ่งเป็นครูที่ฝึกสอนน้องขวัญทำให้น้องขวัญร้องได้ถึงห้าเพลง
โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเลยในรายการของเราถือว่าเป็นสถิติใหม่วันนี้ชื่นใจแน่เลยค่ะเดี๋ยวฟังกันนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่ารายการของเราค่ะร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ไม่ใช่เดือดทอยแต่ทำให้ใจคุณผู้ชมลอยได้อย่างแน่นอนค่ะ
นี่ ก็มาเป็นรายการที่เสียงของคุณครูณสพรจากโรงเรียน
ห้วยศักดิ์ค่ะ ห้วยศักดิ์วิทยาคมจังหวัดเจียงไฮ้จ้า

เชิญคุณครูค่ะเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะคุณครู

ผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย
ขาดโอกาสเรียน เพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย
โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ
ยิ่งพูดยิ่งใกล้ เหมือนใจได้ปริญญา
อยู่จนทั่วชีวา
เพราะว่าอ้ายปูทางไว้
เป็นเพื่อนยามท้อเป็นพ่อยามหด
ยามป่วยช่วยดูแลใจ
อ้ายคือผู้ให้เลื่อยมา
เวลาแม่อยู่ในรถอะค่ะเขาจะรู้สึกกระสับกระส่าย
ปวดหัวแล้วก็เวียนหัว

คลื่นชีวิตของคุณแม่เรียกได้ว่าก้ำกึ่งแล้วหรือยัง
หนูคิดว่าในชีวิตของหนูตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วค่ะ
แต่หนูฝืนแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาให้กำลังใจกับลูก
ค่ะ หนูขอโทษ
มาเจอโห บัวงามโช

อ่อนไกว พลิ้วไปขยับขยม